ไปช่วยรับเตียงไม้ของผู้ที่เสียชีวิตคนหนึ่ง ค่ะ
อะไรไม่ได้เนื่องจากว่าเตียงเนี่ยมันเปื้อนเลือดกับน้ำเหลือง ค่ะ
พอไปเผาเนี่ยเผายังไงก็ไม่ไหม้นะฮะ
ต้องจุดทูบบอกคนตายว่าเอ้ยปล่อยวางเถอะนะถึงจะเผาได้ไปดูนะฮะ

กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชจุดโนนสูงนะครับที่นครราชศรีมาถ่ายคลิปนี้ไว้
บอกว่านำโซฟาไม้ของผู้เสียชีวิตไปเผา
แต่ไฟนี่ไม่ระคายผิวโซฟาไม้เลยนะครับ เผายังไงก็ไม่ไหม้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองกรกฎาคมนะครับ
ตำรวจแจ้งให้ไปรับศพผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งนะ
แต่ว่าคาดว่าเขาเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์
ในสภาพเสียชีวิตบนโซฟาไม้ก็เก็บศพอะไรเรียบร้อยนะ
ญาติบอกว่าฝากโซฟาไม้เนี่ยไปถวายวัดหน่อยกันแล้วกัน
วัดป่าดอนแต้วจะได้ใช้ประโยชน์ต่อนะ
แต่ปรากฏว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้ครับเพราะว่าโซฟาไม้เนี่ย
ไปด้วยเลือดกับน้ำเหลืองของผู้ตายเพราะว่าเขาเสียชีวิตบนโซฟามา
กว่าสองสัปดาห์มันพังเสียหายหมดแล้วใช้งานไม่ได้
ก็เอาไปเผานะฮะ ทางวัดเนี่ย ให้กู้ภัยนำไปเผา
ใช้น้ำมันใช้ยางในรถจักรยานยนต์เป็นเชื้อเพลิง
เผายังไงก็ไม่ไหม้จนต้องอธิษฐานจิตถึงผู้เสียชีวิต
ให้เลิกยึดติดกับสิ่งของนอกกายตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้
อีกครู่เดียวไม่ง่ายดายฮะไม่เรียบร้อยนะครับ
เราไปที่วัดป่าดอนแต้วที่ตำบลโนนสูงนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปกับนายลงกรแก่นแก้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชนะครับ
เขาพาไปดูจุดเผาโซฟาไม้ที่ปรากฏในคลิป
อยู่หลังเมนเผาศพนะฮะยังมีเศษเท่าสีขาวหลงเหลืออยู่นะครับ
อ่าแล้วก็บอกว่าหลังจากพระลูกวัดเนี่ยแจ้งมาว่าได้ล้างทำความสะอาดเตียงแล้ว
ตากแดดอยู่ห้าวันแต่กลิ่นเหม็นของน้ำเหลืองเนี่ยมันมีนะ
ก็ขอให้ช่วยเผาให้หน่อยเมื่อวานนี้ก็เตรียมเชื้อไฟนะ
ยางในรถยนต์รถจักรยานยนต์กว่ายี่สิบเส้นน้ำมันก๊าซอะไรพวกเนี้ย
เอามาเผานะเตียงไม้ตรงนี้โซฟาไม้เนี่ยก็กว้างแปดสิบเซนติเมตรยาวสองเมตร
จุดไฟเผาตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า ไม่เป็นอะไรเลยฮะ
ไม่เผาไม่ไหม้เลยนะครับจนต้องสวดมนต์แผ่เมตตาอธิษฐานจิตนะฮะ
ถึงจะเผาได้แล้วก็เผาได้มอดหมดภายในสิบนาทีเท่านั้นค่ะ
ถ้าเป็นปกติถ้าเผาไม้ ถ้าเป็นพวกไม้
ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยก็ประมาณชั่วโมงหน่อยหน่อย
โดนพวกน้ำมันการ์ดก็ไหม้แล้วพวกผมก็เลย ไม่รู้จะทำไง
ผมผมก็ยืนเคลียร์ยืนอะไรผมก็บ่นเรื่อยเปื่อยในใจไป
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
ล็อกปล่อยให้ไหม้ไปเถอะอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็พี่คน พี่เบาเขาก็ สวด แผ่เมตตามั่งสวด
อะไรมั่งในใจครับ ให้กับเจ้าของเตียง
หลังจากที่พูดเสร็จสวดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย
เคลียร์ไปเคลียร์มาไฟก็ลุกขึ้น ไม่ถึงสิบนาทีก็อย่างที่เห็นนะครับ
พระลูกวัดป่าดอนแต้วพระสมเด็จถิตะเตโช
ก็บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทางกลับกันก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะ

อาจจะไม่อยากให้เผาหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ล้างทำความสะอาดไงก็ไม่หายมันซึมกับไปในเนื้อใหม่แล้ว

ทีนี้เหตุการณ์อย่างนี้ค่ะพระอาจารย์เคยเจอไหมคะ ไม่เคยเจอ
ทีมข่าวก็ไปที่ห้องแถวที่ผู้เสียชีวิต

ประตูทุกบานเปิดเพื่อระบายกลิ่น
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านที่พบศพคนแรกเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นผิดสังเกตหลายวันค่ะ
เพราะว่าป้าที่อยู่ที่นี่ไม่ออกมาทำงานปกติป้าเป็นหมอนวดแผนไทยแล้วก็กลิ่นมันออกมา
ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปบอกเจ้าของห้องแถวก็ไขกุญแจเข้าไปดูแล้วก็พบว่าเสียชีวิตอยู่บนโซฟาไม้นะคะ
แต่สิ่งที่น่าขนลุกก็คือมีเด็กวัยรุ่นแถวนั้นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตอนกลางคืน
หลังจากที่พบศพไปแล้วนะคะเด็กวัยรุ่นเขาเห็นว่ามีคนมายืนกวาดอยู่หน้าบ้านเป็นเงา สีดำ
คือกลุ่มวัยรุ่นเขาไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตไปแล้วเจ้าของห้องอะนะแต่เห็นว่าเขามายืนกวาดอยู่หน้าบ้านอะ
ใช่ครับเด็กน้อยเด็กน้อยเห็น แล้วก็เห็นเห็นเป็นบอกว่ายายขวาดบ้านอยู่ ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นน้องเด็กเขารู้หรือยังว่าคุณน้องไม่รู้ครับ
นี่นะคะเขาก็บอกว่าไม่มีใครกล้าไปอยู่ที่นั่นนะตอนนี้นะคะ
แต่เขาก็ไม่ได้เจออะไรผิดสังเกตตัวนายวิชัยคนนี้บอกไม่กลัวนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วผู้ตายเขาเป็นคนใจดีนะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัว